หลังจากที่วงการบันเทิงสูญเสียนักแสดงน้ำดีอีกหนึ่งคนไป
สำหรับคุณเหมภูมิภาดิตค่ะ

ให้ความรักแล้วก็ความคิดถึงกับคุณเหมกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
หนึ่งในนั้นค่ะคือคุณกิฟต์ตราพดา

แม้ว่าหลังจากที่เห็มจากไปแล้วนะคะ

ตั้งใจเอาไว้เลยว่าทุกวันเกิด ยี่สิบแปด มิถุนายน
จะจัดงานทำดีเพื่อระลึกถึงความน่ารักของเพื่อนคนนี้ตลอดไปค่ะ
ก็ของแก๊งที่เป็นแก๊งบ้านของเราอะนะคะที่เป็น สมาชิกละครจากเรื่องปิ่นอนงแล้วก็ตกลงกันว่าทุกๆวันเกิดของพี่เหมคือยี่สิบแปดมิถุนายนของทุกปีค่ะบ้านเราแก๊งนี้ก็จะออกมาทำความดีหรือทำบุญร่วมด้วยเพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลทั้งหมดให้กับเขาทุกปีค่ะ ความรู้สึกเหมือนเหมยังอยู่ด้วยไหมกิฟ กิฟก็พยายามจะคิดว่าความจริงเขาไม่ได้จากเราไปไหนเขาไป
ตัวแต่ว่าภาพความทรงจำสิ่งที่ดีที่เรามีด้วยกันมันก็ยังอยู่ในใจเสมอค่ะ อืมอย่างที่คุณกิฟต์บอกนะคะว่าภาพความทรงจำดีๆก็ยังอยู่ในใจของเพื่อนๆในกวนตลอดไปนะคะ นะคะ ค่ะ